เพศรัชกรที่โยนยาให้กับผู้ป่วยนะฮะที่เป็นชายสูงอายุท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลบาเจาะที่นราธิวาสเนี่ย
ตอนนี้ถูกสั่งย้ายออกไปก่อนแล้วนะฮะหลังจากเกิดคลิปแล้วก็คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตามให้อยู่แล้วนะฮะแต่ท่านดูคลิปนี้ก่อน นะฮะ ค่ะ
นี่นะฮะโยนมาแล้วตรงเนี้ยนะครับปุ๊บนี่
คือเขามีช่องเหมือนเป็นช่องทำเป็นลักษณะสไลเดอร์อย่างเงี้ยนะ
อาจจะทำไว้ช่วงสถานการณ์โควิดป้องกันการแพร่ระบาดการติดเชื้ออะไรพวกนี้ค่ะ
แต่คำถามของอ่าคนที่เขาเห็นคลิปนี้ก็คือว่าอ่า
ก็ค่อยค่อยวางหรือว่าส่งให้มันค่อยค่อยไหลมาดีดีไม่ได้หรือ อ่า ทำไมต้องโยนให้
ปึ๊กอย่างเงี้ยเอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่า
เจ้าตัวเขาชี้แจงมาแล้วนะครับแต่ว่าฟังจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบาเจาะ
จังหวัดนราธิวาสก่อนนะครับนายแพทย์ดือรามันบินสมาแอร์นะครับ
ท่านผอ.ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลจริงๆนะฮะ
พอได้เห็นคลิปนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็เราก็เสียใจนะทุกคนเสียใจพอดูคลิปนี้ทั้งโรงพยาบาลก็เสียใจกันหมดเลย
ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับกับผมในนามผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษพวกเราอย่างมากนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยถามว่าเรามีเจตนาไหมเราไม่มีเจตนาที่จะจะดูถูกประชาชน
แต่พอมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือต้องแก้ไขฮะแล้วก็เกิดการแก้ไขขึ้นมาคือจากคลิปเราเห็นว่ามันมีเรือเหมือนสไลเดอร์
ปัจจุบันเราแก้ไขหมดแล้วก็คือใช้วิธีการเดิม แต่เรามาใช้ฟิล์มตรงนี้ face shield มาแปะตรงนี้
แล้วก็มีการจ่ายยาเหมือนปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ แล้วก็มีความ smooth
มีความนุ่มนวลแล้วก็ชาวบ้านก็สามารถที่จะได้ยินได้ฟังคำอธิบาย
แล้วก็สามารถป้องกันน้ำลายกระเด็นได้นะครับ อ่าก็อย่างที่บอกแล้วฮะ
ท่านผอบอกว่าแบบสไลเดอร์เนี่ยทำไว้ตอนช่วงโควิดมันระบาดหนักอะ
นะแต่ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับช่องจ่ายยาใหม่ก็แก้ไขใหม่แล้วนะครับ
ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้อีกส่วนเพศรัชกรคนนี้เนี่ย
พอถามแล้วบอกว่าเนื่องจากเป็นคนตัวเล็กก็ช่องมันไกลไม่ถนัด
ตอนนั้นก็เลยใช้การโยนไปเขาก็รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เลยให้ย้ายไปอยู่ฝ่ายอื่นชั่วคราวก่อนแล้วก็ตักเตือนไปแล้ว
เกี่ยวกับการระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของการทำหน้าที่
บางทีสื่อสังคมออนไลน์เดี๋ยวนี้มันก็ไปไว
นี่ฮะทางโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงแล้วนะครับ